คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราได้ข้อมูลมาจากผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ
เป็นภรรยาเธอบอกว่าเธอถูกสามีและแม่สามีร่วมมือกันกลั่นแกล้งเธอ
แล้วเธอก็ถูกสามีทำร้ายร่างกายเธอด้วยจนสุดท้ายเธอทนไม่ไหวนะคะ
ต้องกระเตงลูกสองคนยังอายุน้อยออกจากบ้านสามีไป
เกิดอะไรขึ้นกับเธอให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้กันก่อนค่ะ
ใครบีบคอมึง มันแน่นอน
โอ้โหคุณผู้ชมคะคลิปนี้

สิ่งที่เธอโดนสามีทำร้ายเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกที่เธอโดนทำร้าย สิบสี่ พฤศจิกายน
กล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นเลยสามีของเธอที่ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
เดินมาหาเธอที่นั่งใช้มือถืออยู่บนโซฟา
ทะเลาะกันสามีแย่งมือถือและทำร้ายเธอ
โอ้โหเนี่ยค่ะแย่งมือถือแล้วทำร้ายเธอไปกองกับพื้นยังโดนทำร้ายซ้ำอะ
เราก็เลยไปคุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะที่เธอบอกเธอถูกสามีทำร้ายนะคะ
เธอชื่อลิงก์ค่ะเธอบอกว่าคลิปนี้ตั้งแต่ปีหกสาม
เธอตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์ให้ดูเพราะอยากจะให้เห็นว่า
โอ้โห ทำไมสามีทำร้ายกับเธอทำร้ายเธอแบบนี้
ใจร้ายกับเธอและลูกขนาดนี้เพราะว่าหลังจากคลิปนี้นะคะ
เธอก็ยังโดนทำร้ายโดนทำร้ายมาตลอดเธอท้องก็ยังโดนทำร้าย
แต่แหมมันไม่มีหลักฐานแต่หลักฐานอันนี้มันชัด
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะสามีเธอถอดกล้องวงจรปิดออกหมดเลย
มันเลยไม่มีหลักฐานไงคะ แต่เพื่อนบ้านอาจจะรับรู้ว่าเธอโดนทำร้ายมาตลอดจริง
คือลำพังที่สามีทำร้ายเธอเนี่ยเรื่องสองคนมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ทะเลาะกันเลิกกันก็กลับมาดีกันเธอก็มีลูกด้วยกันกับสามีสองคนนะคะ
สองขวบห้าเดือนคนนึงห้าเดือนอีกคนนึง
แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายเธอบอกว่าล่าสุดครอบครัวสามีอะค่ะ
ก็คือแม่สามีด้วยเนี่ยเอากระดาษมาติดไว้หน้าบ้านสามสิบตุลาคมปีนี้ปีหกห้า
เป็นบ้านที่เธออยู่เธอบอกก็เธอเป็นแม่ของลูกอะ
แต่ทำไมในกระดาษที่เอามาติด ขอคิดค่าเช่า

เอาป้ายติดประกาศขายบ้าน ตารางวาละหกแสนบาทมาติดเอาไว้ด้วย
เธอบอกอ้าวก็เธออยู่บ้านหลังนี้เนี่ยติดป้ายแบบเนี้ย
เธอบอกเธออยู่บ้านหลังนี้เป็นแม่ของลูกเลี้ยงลูกอยู่เนี่ย
มาคิดค่าเช่าเธอมาจะขายบ้านที่เธออยู่

เธอบอกแล้วยังไงเธออยู่กับลูกน้อยสองคนอะ
จนหนึ่งธันวาคมปีนี้

บอกไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้เธอจะอยู่ยังไง
เขาโทรไปแจ้งว่าให้ยกเลิกไฟเหรอคะ เขา
โทรไปแจ้งว่าให้ยกเลิกไฟเหรอคะ ใช่ครับไม่โทรไปเขาต้องไปเขียนไปส่งเอกสารไว้นะครับ อ๋อเจ้าของบ้านเป็นคนทำเหรอ

เพราะว่าเหมือน เพราะว่า

ชื่อนายประหยัดหรือเปล่าอะนายประหยัดแสงดีอะ

ค่ะ เนี่ยขอให้เบอร์โทรไว้ครับ ที่ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่มาตัดไฟถึงบ้านเลยอะค่ะ เธอก็เลยต้องย้ายออกจากบ้านของสามีเมื่อวันที่สองธันวาคมแล้วก็โพสต์ข้อความว่า
พ่อของเด็กและปู่ย่าไล่เราออกจากบ้านให้คนมาตัดน้ำตัดไฟทั้งทั้งที่มีเด็กสองคนอยู่ในบ้านโพสต์เนี้ยค่ะ
เธอบอกว่าเรากับลูกรีบเก็บของออกจากบ้านแทบไม่ทันก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
เธอบอกว่าแล้วทางฝ่ายชายทางสามีทางแม่สามีทางอะไรคือ มาตัดน้ำตัดไฟติดป้ายขายบ้านแล้วไม่ดูแลรับผิดชอบเธอเลย
เธอกระเตงลูกน้อยสองคน ออกจากบ้านไป
เขาเนี่ยเหมือนสำนึกด้วยว่ามันแบบไม่ควรนะที่จะทำอย่างนี้
คือทำกับเราเรายังยังแบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่

คือเขาหนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
ก็เลยเหมือนแบบต้องการแบบเผยแพร่ออกไป
ผู้หญิงท่านนี้เธอบอกว่าทำกับเธอนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่นี่คือทำกับลูกอะ

แล้วเธอกับลูกไปอยู่ไหนคือไม่สนใจเลยเหรอ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะติดต่อไปทางฝ่ายชายนะคะ
เผื่อจะได้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่ง

เรื่องของการทำร้ายร่างกายนี่แหละ
แต่ทางฝ่ายชายบอกว่าไม่สะดวกให้ข่าว

แล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าหากว่าทางฝ่ายชายหรือว่าทางแม่ฝ่ายชาย
แม่สามีจะชี้แจงอะไรเราก็ยินดีนะคะ
เผื่อจะได้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วย